สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามในค่ำคืนนี้นะครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่จังหวัดนครสวรรค์
วันนี้ทัพนักกีฬาของทีมเจ้าภาพดีใจเป็นพิเศษครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากจังหวัดนครสวรรค์ในช่วงของนครสวรรค์เกมสนับสนุนโดยกกทครับ
กีฬาแห่งชาตินครสวรรค์เกมนะครับวันนี้เข้าสู่วันที่สามของการชิงชัยแล้วนะครับ
มีการชิงชัยทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด เหรียญทองนะครับ
ไฮไลท์วันนี้นะครับเจ้าภาพนครสวรรค์คว้าเหรียญทองแรก

จากการแข่งขันเซปักตะก้อทีมหญิงครับ
ไฮไลท์ในประเภททีมเดียวหญิงรอบชิงชนะเลิศ
เจ้าภาพนครสวรรค์ที่รวมดาวอดีตทีมชาติไทย
ชุดสองเหรียญทองกีฬาเอเชียนเกมที่กวางโจ
นำโดยธิดาวันดาวสกุล นาลีรัตน์ตาขัน และพิกุลสีดำในชุดสีน้ำเงิน
พบกับสุพรรณบุรีที่นำทีมโดยสุดาพรพลังตัวชงทีมชาติไทย
ซึ่งผลปรากฏว่าเป็นเจ้าภาพที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม
โดยเฉพาะธิดาวันที่ขึ้นเตะทำคะแนนต่อเนื่อง
ช่วยให้นครสวรรค์เอาชนะไปสองเซตรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ
คว้าเหรียญทองแรกให้กับเจ้าภาพนครสวรรค์ในกีฬาแห่งชาติไปครองได้สำเร็จ
ส่วนอันดับสามได้แก่ร้อยเอ็ดกับศรีสะเกษ
ก็ยินดีนะคะแล้วก็ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจ
ทีมเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะเพื่อ ชื่อเสียงของจังหวัดนครสวรรค์
เพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะรักแล้วก็ผูกพันกับที่นี่ค่ะ
ต่อที่ตะกร่อทีมเดี่ยวชายรอบชิงชนะเลิศ
นครราชศรีมาชุดน้ำเงินกางเกงดำ
ปรากฏว่าเป็นทางด้านสุพรรณบุรีที่เล่นได้เหนือชั้นกว่า
เอาชนะนครราชศรีมาไปสองเซตรวด ยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ด

ส่วนอันดับสามได้แก่กรุงเทพและศรีสะเกษ
เทเบิลเทนนิสชิงสองเหรียญทองโดยประเภททีมหญิง
ระนองแชมป์เก่าชุดสีดำที่คว้าเหรียญทองแรก
ให้กับจังหวัดในกีฬาแห่งชาติเมื่อครั้งที่แล้ว
ส่งนักกีฬาชุดเดิมนำโดยสุธาธินีเสวตบุตร

เจ้าของเหรียญทองหญิงเดี่ยวประวัติศาสตร์
ในรอบ สามสิบสอง ปีกีฬาซีเกมครั้งล่าสุดที่สิงคโปร์
และแชมป์หญิงเดี่ยวกีฬาแห่งชาติ หก สมัยติดต่อกัน

รองแชมป์เก่าครั้งที่แล้วไปสามต่อหนึ่งคู่
คว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่สองติดต่อกัน

ชุดซีเกมครั้งล่าสุดที่สิงคโปร์

ไปแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ คู่
คว้าเหรียญทองได้เป็นสมัยแรกได้สำเร็จ
ยิมนาติกศิลป์ประเภทอุปกรณ์เดี่ยวแข่งขันวันสุดท้าย
ฝ่ายชายราชวัฒน์แก้วปัญญาดีกรีมือหนึ่งทีมชาติไทยจากสมุทรสาคร
ยังโชว์ฟอร์มสมราคากว่าไปอีกสองเหรียญทองจากบาคู
ซึ่งเจ้านัททำได้ สิบสี่จุดศูนย์ห้า คะแนน
ส่วนบาเดียวราชวัฒน์คว้าเหรียญทองด้วยคะแนน สิบสาม
ถือว่าเป็นเหรียญทองเหรียญที่สามในนครสวรรค์เกม
ซึ่งหลังจบการแข่งขันเจ้านัทวัย ยี่สิบเก้า ปีก็ประกาศเลิกเล่นทันที

อีกทั้งไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารสมาคมยิมนาติกแห่งประเทศไทยเท่าที่ควร
ก่อนที่ทิ้งท้ายว่าอาจเป็นเข็มไปเล่นเพาะกายหรือกีฬาทางน้ำแทน
ขณะที่น้องสองแพรวพาวดวงจันทร์มือหนึ่งดีกรีทีมชาติไทยจากสุพรรณบุรี
ยังคงไร้คู่ต่อกรในฝ่ายหญิง
ด้วยการเก็บไปอีกสองเหรียญทองจากคานทรงตัวและฟอร์เอ็กเซอร์ไซด์
ทำให้แพรวพาวได้เหรียญทองทั้งหมด ห้า รายการที่ลงแข่งขัน
ครองตำแหน่งราชินียิมนาสติกศิลป์ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติได้เป็นสมัยที่สี่ติดต่อกัน
มาต่อที่จักรยานดาวฮิลชิงสองเหรียญทองระยะ หนึ่งจุดห้า ถึง สามจุดห้า กิโลเมตรที่สนามเขาลังประเภทบุคคลชาย
เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างสืบสกุลสุขจัญญาอดีตแชมป์เอเชียและแชมป์กีฬาแห่งชาติครั้งที่แล้วจากนครราชสีมา
พบกับธนพลจารุเพ็งจากชัยนาธ
ผลปรากฏว่าเป็นทางด้านธนพลล้างตาได้สำเร็จนะครับ
ปั่นเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งด้วยเวลา หนึ่ง นาที ห้าสิบเก้าจุดแปดเก้า วินาที
อันดับสองสืบสกุล และอันดับสามขวัญชัยฐานกระโทกจากอุบลราชธานี
คาราเต้โดประเภทต่อสู้บุคคลชายรุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบ กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ
วิสุทธิ์ช่วยเชิดจากเจ้าภาพนครสวรรค์มุมแดง
พบกับกรชกฎวิจิตนาวีจากนครราชศรีมามุมน้ำเงิน
ผลปรากฏว่าวิสุทธิ์ที่เป็นฝ่ายไล่ตามมาตลอดทำคะแนนไล่แซงเอาชนะไปอย่างสนุก แปด ต่อ เจ็ด คะแนน
คว้าเหรียญทองเหรียญที่สองให้เจ้าภาพในวันนี้ได้อีกเหรียญ
ส่วนคาราเต้ประเภทบุคคลหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบ กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ
ปวีนารักษาชาติดีกรีทีมชาติไทยจากกรุงเทพมุมแดง
โชว์ฟอร์มสมราคาเต็งหนึ่งเอาชนะปาริสาสนธินนทรีย์จากนนทบุรีขาดลอยไป เก้าต่อศูนย์ คะแนน
คว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จ
สำหรับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการชิงชัยกันทั้งหมด สี่สิบเอ็ด เหรียญทองนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามผลการแข่งขันได้ทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีครับ
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ